นี้นะคะมีการชุมนุมโดยเนื้อหาเนี่ยเขาได้เผยแพร่มาผ่านเพจทะลุฟ้าเนี่ยนะคะ
จุดที่เขารวมตัวกันคือเขานัดรวมตัวกันประมาณบ่ายสองแถวแยกเกษตรแล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนนะคะ
ระยะทางที่เคลื่อนขบวนเป็นลักษณะคาร์มอบคอเอาท์ความยาวประมาณห้าสิบกิโลเมตร
คือไปสิ้นสุดที่ลานเทพปฐุมหน้าสารกลางจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ระยะทางก็ไปไกลเหมือนกันนะคะวันนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เลย
เตรียมที่จะรับมือคำว่ารับมือนี่คือเรื่องของการจราจรนะคะ
แฟนเพจทะลุฟ้าค่ะโพสต์ข้อความกิจกรรมวันนี้
สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปถนนเกษตรนวมินทร์ก่อนลงอุโมงค์เกษตรมุ่งหน้าวิภาวดีค่ะ
สำหรับเนื้อหารายละเอียดเกี่ยวกับคาร์ม็อบคอเอาทางนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์
อดีตแก่นำนปชและนายสมบัติบุญงามอนงหรือบอกกลายจุด
นัดหมายมวลชนบริเวณอุโมงลงทางแยกเกษตรก่อนที่จะเคลื่อนไปที่นนทบุรีปทุมธานีต่อไป
เป็นการแสดงพลังไม่ไว้วางใจพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งนะคะ ฟังเส้นทางเพื่อการหลีกเลี่ยง
แม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่บางคนก็ออกมานอกบ้านไงคะ
ฟังเส้นทางนะคะเริ่มต้นค่ะขบวนตอนนี้ตั้งแล้วนะคะ
ที่ ทางลงอุโมงเกษตรมุ่งหน้าวิภาวดีรังสิตคือเขาเริ่มตั้ง สิบสี่ นาฬิกา
สิบห้านาฬิกาปุ๊บค่ะคือเริ่มเคลื่อนแล้วล่ะตอนนี้นะคะ
เคลื่อนทับทางไกล ห้าสิบ กิโลเมตร จะใช้เส้นทางงามวงวาน
รัตนาธิเบสราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ติวานนท์สะพานปฐุมธานี
ปลายทางสวนเทพปฐุม ถึงที่หมายปราศัยปิดเวทีเตรียมชุมนุมใหญ่
ตามรายงานจะมีการประกวดแต่งรถด้วยนะคะประกวดป้ายข้อความภาพนิ่ง
คลิปเคลื่อนขบวนกองเชียร์ข้างทางรางวัลเขาบอกมีพร้อม
เวทีออนไลน์ก็คือการไลฟ์สดนะคะตลอดเส้นทางด้วย
ลุยไม่บวกไม่ปะทะไม่ลดละการไล่
นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของการเดินทางของคาร์ม็อบคอเอาท์วันนี้นะคะ
ขณะที่พลตำรวจเอกปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
โดยสรุปวันนี้มีประมาณสี่กลุ่มด้วยกัน
คาร์มอบกลุ่มอาชีวะปกป้องประชาธิปไตย
ทะลุแก๊สเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
โดยบอกว่าตำรวจมีการเตรียมความพร้อมรับมือเตือนว่าอย่าทำผิดกฎหมาย
หากพบการกระทำผิดก็จะมีการดำเนินคดี
ส่วนการชุมนุมของเมื่อวานนี้นะคะที่ชุมนุมกัน ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ
จำนวนผู้ชุมนุมลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อันนี้คือคำแถลงของตำรวจนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบดำเนินคดี
ขณะที่พลตำรวจตรีจิรสันแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทาง
บริเวณที่มีการชุมนุมเพราะการจราจรอาจจะติดขัด
ทำให้ไม่ได้รับความสะดวกได้นะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่ง
เปิดเผยถึงการรับมือการชุมนุมวันนี้
มีการจัดเตรียมกำลังตำรวจจราจรตลอดเส้นทางที่คาร์มอบจะเคลื่อนผ่าน
ในพื้นที่ปฐุมธานีและนนทบุรี
ดูแลการจราจรบนท้องถนนให้กับประชาชนที่ต้องใช้เส้นทาง
รวมทั้งกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเอาไว้ดูแลความปลอดภัยเบื้องเบื้องต้นด้วย
ก่อนหน้านี้มีการเจรจาพูดคุยกับนายนัทธวุฒิใส่เกลือแกนนำแล้วนะคะ
บอกว่าขอให้ชุมนุมอย่างสงบอย่าทำผิดกฎหมาย
นายนัทธวุฒิรับปากและบอกว่าจะไม่มีการตั้งเวทีประสัย
แต่จะใช้วิธีการไลฟ์ระหว่างเคลื่อนขบวน
จะไม่ไปยุ่งไปวุ่นวายตามสถานที่ต่าง
เมื่อถึงจุดหมายปลายทางที่ปฐุมธานีจะทำกิจกรรมเล็กน้อย
จากนั้นจะยุติการชุมนุมแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ
ครึ่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
หรือว่าแก๊งแว้นป่วนเมืองมาร่วมชุมนุมด้วยหรือไม่นั้น
ขอความร่วมมือว่าอย่าใช้ความรุนแรงในการชุมนุม
แต่ได้มีการเตรียมกำลังตำรวจ
บางส่วนไว้รับมือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ
ส่วนกลุ่มเยาวชนทะลุแก๊ส
แต่เขาก็ยังไม่บอกเวลานะเขามีเพจของเขานะคะกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ย
กลุ่มเฟซบุ๊คเขาก็ออกมาบอกว่าทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
บอกว่าเชิงสัญลักษณ์ที่อนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
แต่ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่ามีความคืบหน้าอย่างไรค่ะ